เป็นความหึงหวงความระแวงกันของ สามีคนหนึ่งนะครับ
ที่จังหวัดกระบี่อายุสามสิบหกปีแล้ว
ภรรยาเนี่ยอายุยี่สิบเจ็ดปีนะฮะ
ก็ปรากฏว่าวันนี้ขับรถไปแล้วก็เห็นรถภรรยามีผู้ชายนั่งอยู่ในรถ
ก็เลยขับไล่ตามครับท่านผู้ชมครับ
เป็นภาพจากกล้องตามถนนที่เขาจับเอาไว้ได้นะครับ
ตำรวจสพเมืองกะบี่วันนี้ก็ไปตรวจสอบพื้นที่นะฮะแล้วก็
หลักฐานก็คือรถสองคันขับไล่กันไปอย่างนั้นเลย

ที่เกิดเหตุเป็นรถยนต์ยี่ห้อซูซูกิสีเทาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับที่พลิกตะแคงข้างอยู่ข้างทางนะฮะ
ที่บริเวณริมถนนเพชรเกษมช่วงกระบี่เหนือคลองตำบลกระบี่ใหญ่นะครับ
มีผู้บาดเจ็บสองคนหลังจากสามีขับรถกระบะไล่ชนรถภรรยานะฮะ
รถเก๋งซูซูกิสีเทาเนี่ยไปชนท้ายรถเก๋งโตโยต้าวีออสสีดำที่จอดอยู่ข้างทาง
ห่างไปห้าสิบเมตรรถกระบะสี่ประตูสีขาวที่นายธนงศักดิ์ศรีศุกร์อายุสามสิบหกปีเป็นคนขับจอดอยู่ข้างทาง
สภาพล้อหน้าซ้ายพังเสียหายตัวถังด้านหน้าก็มีร่องรอยถูกชน
โดยรถยนต์ซูซูกิมีผู้หญิงบาดเจ็บสองคน
คือนางสาวดวงฤทัยตู้จินดาอายุยี่สิบเจ็ดปีที่เป็นคนขับ
ก็มีบาดแผลที่แขนข้างซ้ายนะฮะก็หนักพอสมควร
แล้วก็มีอีกคนนึงเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบปี
เป็นหลานสาวของนางสาวดวงฤทัยก็บาดเจ็บเล็กน้อย
ในรถมีผู้ชายที่เป็นเพื่อนของนางสาวดวงรุทัย
นั่งมาด้วยหนึ่งคนนะฮะชื่อนายคมสรรรัตนะซึ่งไม่ได้รับบาดเจ็บ
ค่ะ คนขับรถกระบะนะคะนายธนงศักดิ์ก็บอกว่า
ก็คนบาดเจ็บเมียผมเอง นางสาวดวงฤทัยภรรยาของเขาเองอะค่ะ อืม
คือก่อนเกิดเหตุขับรถอยู่ในตัวเมืองกระบี่นะคะที่สี่แยกตลาดเก่า
ก็เห็นรถเก่งของภรรยาขับสวนกันมา

ก็เลยกลับรถขับตามเลย

คือสงสัยว่าภรรยาแอบมีผู้ชายคนอื่นหรือเปล่า
แต่ภรรยาไม่จอดแล้วก็ขับเร็วอะค่ะ

ขับไล่ตามเนี่ยห้าหกกิโลนะ

นายธนงศักดิ์พยายามจะขับแซงรถของภรรยา

แล้วก็เสียหลักลงข้างทางเนี่ย ก็ไหลกันมาจาก จาก ด้านเขาครับ

บอกว่าไม่ใช่ผมไปเล่นนะผม
มาแซงเขาถึงเขาครับจนเลย อ๋อชนท้ายไปเลย
ส่วนนายคมสรรที่นั่งมาในรถของภรรยาด้วยเนี่ยนะคะ
บอกว่าไม่ได้ไปแอบคบกับภรรยาของนายธนงศักดิ์
นางสาวดวงฤทัยภรรยาของนายธนงศักดิ์
ชวนให้นั่งรถไปทำธุระด้วยกันแค่นั้นเอง
แล้วก็มีหลานสาวนั่งมาด้วยไม่ได้มากันสองคน

แกแกแกแกแซงแกได้ขึ้นแซงแล้วก็แกก็ชักเบรก
มือ จากเบรกมือแล้วก็รถมัน
แล้วก็กันเกกับคันนี้มันหลบหลบไม่หลบหลบหลบไม่พ้น

จะต้องสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงที่ชัดเจนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็ต้องจัดการเรื่องค่าเสียหายกับรถยนต์ที่เขาจอดข้างทางที่ถูกชนด้วย

คือจะหึงจะหวงจะอะไรยังไงเนี่ย

มันมีเหตุการณ์ที่มันหนักหนาสาหัสกว่านี้ทำยังไง